คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกเมื่อเช้านี้หน่อยค่ะ
เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ไฟฟ้าช็อตแล้วลุกไหม้สายไฟ
เด็กนักเรียนทั้งครูทั้งแม่ค้าแตกตื่นกันยกใหญ่ค่ะ
โมงครึ่งเมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไฟช็อตนะคะแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
มันไฟช็อตเสร็จแล้วมันก็ลุกไหม้สายไฟ
ตรงหน้าโรงเรียนวัดพิกุลแก้วนะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของตลาดนัดนะคะ
ทั้งครูทั้งนักเรียนตกอกตกใจค่ะ
ต้องหลบเข้ามาในโรงเรียนในห้องเรียนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
แล้วมูลนิธิร่วมกระตันยูก็ไประงับเหตุค่ะ
ก็พบว่าตรงนี้ค่ะเป็นเสาติดหม้อแปลงไฟฟ้า
มีสายไฟฟ้าขนาด สองหมื่นสองพัน โวลต์ขาดแล้วก็ตกอยู่เส้นหนึ่งนะคะ
สายไฟเนี่ยช็อตติดกับรั้วโรงเรียน
ก็ปรากฏว่าตรงที่มันเป็นเหล็กเนี่ยมันก็ดิ้นไปดิ้นมานะคะ
มีประกายไฟลุกแดงแล้วก็ ตรงจุดนี้เนี่ยมีรังพึ่งขนาดใหญ่เกาะทำรังอยู่ด้วยนะคะ
หม้อแปลงก็ปรากฏว่าตกกองลงมาที่พื้นแบบนี้ค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มีเด็กนักเรียนเข้าไปเก็บกวาด
ใบไม้ทำความสะอาดตรงรั้วโรงเรียน
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะลมกระโชกแรงใบไม้ก็ร่วงเต็มไปหมด
เด็กก็ไปทำความสะอาดกลับห้องเรียนไปได้ประมาณสักสิบนาที
คาดว่ากิ่งไม้น่าจะหล่นลงมาโดนสายไฟพอดี

แต่ว่าโชคดีจริงนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้านนาน
ก็เข้ามาระงับเหตุด้วยการตัดกระแสไฟฟ้า
แล้วก็ต่อสายไฟเร่งซ่อมแซม
เพื่อให้ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้โดยเร็วค่ะ